จากกรณีที่มีเรื่องของคุณครูข่มขืนลูกศิษย์สาวเนี่ยนะคะ
แล้วต่อมามันก็มีกรณีของเรื่องของแชทลับ
อ้างว่าเป็นเด็กหญิงอายุสิบสี่ปีผู้เสียหาย
ที่ถูกครูห้าคนและสิทธิ์เก่าซึ่งเป็นรุ่นพี่สองคนกระทำชำราวเนี่ย
คือมันเป็นแชทลับที่เด็กหญิงคนนี้พูดคุยกับเพื่อน
ในเชิงกรณีที่ว่าลักษณะว่าจะชวนไปหาครูคนนึงนะคะ
เพราะว่าครูสนใจซึ่งทางญาติผู้เสียหายเองบอกว่า
ไม่กังวลเรื่องนี้เพราะว่าถือว่ามีหลักฐานเพียงพออยู่แล้วนะคะ

ส่วนทางด้านของญาติครูอนุภาพหนึ่งในห้าครูที่ก่อเหตุเนี่ย
ยังเชื่อมั่นว่าหลานชายไม่น่าจะก่อเหตุนี้นะคะ
ทีมข่าวของเราเดินทางไปในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง
เพื่อไปพูดคุยกับญาติของเด็กหญิงวัยสิบสี่ปีที่ตกเป็นผู้เสียหาย
เพราะว่ามีแชทไลน์ที่มันหลุดออกมาในโลกโซเชียลนะคะ
บอกว่าแชทไลน์นี้เป็นบทสนทนาของเด็กผู้หญิงสองคน
เบื้องต้นยังไม่ชัดว่าเป็นเด็กสองคนที่อยู่ในคดีนี้หรือไม่ซึ่งพูดคุยกันเป็นภาษาอีสาน
แชทนี้นะคะเป็นลักษณะคำพูดที่กล่าวถึงเด็กคนนึง
ที่ชวนเด็กอีกคนนึงว่าครูสนใจนะมีเงินให้ด้วยนะ
แต่เด็กอีกคนเนี่ยปฏิเสธไปบอกว่าไม่ชอบครู ทางญาติของเด็กหญิงวัย สิบสี่ ปีนี้ที่ถูกโยงไปเกี่ยวกับเรื่องแชทนี้ก็เลยบอกว่า
ไม่ได้รู้สึกกังวลใจอะไรนะคะเพราะคิดว่ายังไงต้องมีแบบนี้ออกมาอยู่แล้ว
ถ้าหากทางญาติไม่มีพยานหลักฐานที่เชื่อว่าจะเอาผิดได้ก็คงไม่เดินทางไปแจ้งความดำเนินคดีกับครูกลุ่มนี้แน่นอน
อีกอย่างเด็กอายุยังน้อย ครูทำแบบนี้ไม่ได้อยู่แล้วนะคะ ยังไงเด็กก็เป็นผู้เสียหายอยู่ดีค่ะ
นอกจากนี้ทีมข่าวก็ยังได้พบกับนายมานิตอายุ เจ็ดสิบเจ็ด ปี ซึ่งเป็นลุงของครูอนุภาพ
หนึ่งในห้าครูซึ่งตกเป็นผู้ต้องหาชำราวเด็กมสองในโรงเรียนเนี่ยนะคะ
นายมานิดปกติบ้านหลังนี้เนี่ยบอกว่าจะอยู่กันประมาณ สี่ถึงห้า คน หลานชายคือนายอนุภาพเนี่ยเป็นลูกของน้องสาว
บรรจุเข้ารับราชการครูประมาณสองปีมาแล้วค่ะนี่นะคะครูอนุภาพ
และแต่งงานมีครอบครัวมีลูกสาวอายุได้ประมาณ สามถึงสี่ เดือน ตัวเองไม่เชื่อว่าหลานชายจะก่อเหตุ
ส่วนตัวนะคะไม่เชื่ออย่างนั้นจริงเพราะว่าตั้งแต่เด็กหลานไม่ได้มีพฤติกรรมเกเร
เรียนหนังสือเก่งจนสามารถสอบบรรจุครูได้ค่ะ